และแล้วเราก็จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์

ที่นี่เขาร่ำลือกันถึงเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อรำพึงจังหวัดอ่างทอง

ใช่แต่ดิฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะต้องทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูเทคนิค

ถูกต้องที่ทุกคนพยายามตั้งกันอยู่นี่แหละ

เพราะว่ามันคือวิธีการตั้งจิตอธิษฐานและขอพรจากหลวงพ่อรำพึง
ที่วัดถนนสุทธารามนะคะอยู่ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ที่วัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพุทธรำพึง
ซึ่งมีอายุกว่าสามร้อยปีเลยทีเดียว
ด้านของนายโอภาษแช่มชื่นนะคะกรรมการวัดหลวงพ่อพุทธรำพึง
เป็นพระประจำวันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม
เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านที่จังหวัดอ่างทองมาก
คนที่ไปกราบไหว้บูชาจะเสี่ยงโชคขอพรให้ตั้งไข่แบบนี้
บางคนตั้งได้อะ สำเร็จแล้วเห็นไหมคุณเหลือเชื่อไหม
เอาจริงนะไข่เนี่ยจะตั้งได้ยังไงนั่นน่ะสิไข่เนี่ยตั้งยังไงก็ล้ม
มันเป็นฝูงวงลีอะ แต่มีคนทำได้จริง
คนที่มากราบไหว้บูชาขอโชคขอลาบเสียงโชคขอพรเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าถ้าตั้งไข่ได้แบบเมื่อสักครู่นี้
แสดงว่าจะมีโชคจะประสบผลสำเร็จอย่างที่ตั้งจิตอธิษฐานไปนะคะ
สมหวังดั่งใจและก็จะมีการแก้บนด้วยไข่ต้มบ้าง
ละครชาตรีบ้างพวงมาลัยบ้างก็แล้วแต่ว่าจะอธิษฐานขอพรอะไรกันไปนะ
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคุณผู้ชม
บางคนทำแล้วสบายใจบางคนทำแล้วประสบความสำเร็จ
ก็อาจจะมีความเชื่อว่าเป็นพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
หรือว่าบางคนที่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แล้วกันนะ
เพราะว่าอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลในการรับชมด้วยนะคะ
บางคนไปแต่เช้าพยายามตั้งให้ได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นยังตั้งไม่ได้เลย
ก็เป็นที่มาของคำว่าตั้งแต่เช้า
จนยันเย็นยังตั้งไม่ได้แต่บางคนไปปุ๊บโอ้โหวางปั๊บเป็นที่ฮือฮาทั้งวัดเลย
ถูกต้องอันนี้ก็เป็นพลังของการอธิษฐานแหละ

มันก็อยู่ที่ความพยายามของคนเราด้วย